เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้เป็นช่วงของเลขชีวิต
ความสูญเสียเลขของการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็คราวที่แล้วเนี่ยอาจารย์ปอได้มาให้ข้อ
อย่างนี้ละกันว่า ถ้าเกิดใน เจ็ด ตัวหลังเนี่ยมีศูนย์ขึ้นมา ไม่ว่าในตำแหน่ง
ไหนในในหกคู่เลขหรือว่าในเจ็ดตัวหลังเนี่ยใช่นั่นแหละก็คือ

ด้วยการที่ศูนย์ไปเกาะเกี่ยวกับเลขอื่นๆในเจ็ดตัวหลังนะคะ

จากการเก็บสถิติมายาวนานในเรื่องนี้
และจากการวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ของท่านต่าง

แล้วเราก็มั่นใจเพราะเนื่องจากสังเกตและเห็น
เห็นมาแล้วจึงกล้าที่จะมาบอกนะคะ
สำหรับซีสมะเร็งเนื้องอกนะคะ
ก็จะเป็นทุกตัวที่มีคู่เลขที่มีศูนย์
ถึง ศูนย์แปดแปดศูนย์ ใช่ เยอะมากเลยนะครับอาจารย์ครับ

ในส่วนสำคัญของคุณสมบัติเขาคือ
เป็นดาวที่ทำให้จิตใจของคน

แล้วก็มีความกดดันซ่อนอยู่ในตัวเสมอค่ะ
ก็อาจจะส่งผลต่อโรคภัยแบบนี้ได้

มันมักจะมีอยู่แล้วนะคะ ใช่ค่ะ เห็นแล้วกลัวเหมือนกันนะอาจารย์

ลูกในตามีปัญหาสายตา

ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ถูกต้องค่ะคุณ มีอีกแล้วค่ะ

จะเป็นเลขของคนที่ชอบการเป็นผู้นำ
ชอบไม่ชอบที่จะอยู่ใต้บังคับบัญชาใคร ครับ
แล้วก็ยิ่งยิ่งอะไรไม่ได้ดั่งใจเพราะเราเป็นผู้นำด้วยส่วนหนึ่ง

อย่างศูนย์สามสามศูนย์เนี่ยก็ต้องเป็นเลขของผู้ที่มีอารมณ์ร้าย
เพราะสามนี่เป็นเลขบ้าพลังเป็นเลขพลัง
พอสามศูนย์อยู่ด้วยกันคือเป็นคนอารมณ์ร้ายวู่วาม ค่ะ
ทำอะไรก็ต้องได้ดั่งใจทันทีก็จะทำให้มีอาการไมเกรน
เครียดเลยเครียดแบบไม่ได้ดั่งใจเราเครียดเลย
ใช่ค่ะ มาดูกลุ่มเลขต่อไปเลยค่ะ
ในเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะ
ภูมิแพ้ก็จะหลักเลยที่เห็นชัดเลย
คือ ศูนย์สองสองศูนย์ นะคะ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ โอ้

นี่จะเป็นโรคภูมิแพ้มีปัญหาเรื่องของการทางเดินหายใจ
ใช่ค่ะ ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปนะคะ
แล้วมาดูเรื่องโรคของช่องท้องค่ะ ค่ะ
โรคของช่องท้องอย่างเช่นกระเพาะอาหาร

เหตุเพราะ อะไรรู้ ไหม ก็ชัด อาหารไม่ ย่อย
โหนี่กดไหลย้อนนี่ผู้หญิงเป็นเยอะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน

ก็ง่ายๆเลยคือ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เนี่ยจะเป็นเลขของการที่
ให้ความสนใจกับผู้อื่นในการเมาส์มอย
ในการก๊อสสิบในการติดตามเรื่องราวของคนอื่น
ช่างสังเกตปกติจะอยู่ในอาชีพนักสืบ

ก็เลยจะทำให้เป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจในตัวเอง
เพราะว่าเอาเวลาไปสังเกต คน อื่นใช่ ค่ะก็ ถูก ต้อง ทำให้ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยว่าหิวข้าวน้ำร้อน เอ่อน้ำน้ำย่อย จ๊อกจ๊อก อะไร ก็ไม่ ไม่สนใจใส่ใจ เรื่อง ของคนอื่นเสียเยอะ ไม่ทานข้าวทานปลาทาน เป็น เวลา ไม่ สนใจฉันจะคุย เรื่องคนอื่น

อย่างนี้นี่ อย่างพวกปาปาลัสซี่อย่างเงี้ย

ก็เลยแบบไม่ได้กินข้าวไม่เป็นไรฉันจะเอานี้ให้ได้นะ
ต้องเอาข่าวให้ได้ไปกอสิบให้ได้

เป็นไหมคุณ ดิฉันก็เริ่มจะเป็นแล้วล่ะค่ะตอนนี้
เริ่มแบบท้องร้องจ๊อกกดยังไงก็ไม่รู้
มาดูกันในเรื่องของโรคกระดูกเส้นเอ็น
เส้นเอ็นนะคะ การปวดล้างปวดขาปวดอะไรอย่างเงี้ย
ใครที่มีลักษณะแบบนี้ลองดูหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมนะว่ามีหรือเปล่า

ก็เพราะว่า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยเป็นคนที่บ้าระห่ำในเรื่องการทำงานที่ใช้เวลายาวนาน
โครงการนานไม่ว่าจะยืนนานนั่งนานคิดนานเครียดนาน
แล้วก็กังวลเครียดเกร็งลุ้นอยู่ตลอดเวลา
สิ่งที่จะตามมาคืออะไรล่ะ ยืนนานก็ปวดขา
นั่งนานก็ปวดหลังยึดบ้าง

นี่แหละค่ะก็จะเป็นส่วนสำคัญเลยทำให้เป็นโรคกระดูกเส้นเอ็นได้ค่ะ
แล้วก็เรื่องของอันนี้
อันนี้เป็นเรื่องของความผิดปกติ

เรื่องของความผิดปกติทางอารมณ์เป็นโรคประสาท

๐๓ใบตองมีอีกแล้วป่ะ

คือเลขกลุ่มนี้จะเป็นแน่นอนว่า สามศูนย์สาม เป็นเรื่องของอารมณ์ที่ก้าวร้าวรุนแรง

ศูนย์เจ็ด นี่ก็เป็นเลขของการอดทนระยะยาวแล้วเครียดเกร็ง ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของคนที่มีอำนาจบารมี
แต่ว่ามอมเมาและลุ่มหลง

มีความผิดปกติทางอารมณ์ด้วย เหมือนคุมอารมณ์ไม่ได้ไปหน่อยก็เลยทำให้แบบ

คุณผู้ชมมีความเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่า

ดิฉันมีแค่เบอร์เดียวสองเบอร์แต่

เรามาดูคุณอาร์มบ้างดีกว่า

ไม่มีไม่มี

ไม่มีเลขพวกนี้ผมไม่มี ปกติเนี่ย
แปดแปดศูนย์ จะเป็นเรื่องของอำนาจบารมีอย่างที่บอกครับ
แต่ว่ามักจะมอมเมาหลงไหลในอำนาจบารมี

เลือกใช้ชีวิตในการที่มีลูกน้องมี

ริวารต้องเลี้ยงดูปูเสือเฮฮากันไป

ก็เลยทำให้เป็นผู้ที่ติดสุราติดสารเสพติดได้ง่าย
ก็คือมีวงสังคมเยอะต้องอยู่กับอะไรระแวกแบบนี้

หมายถึงว่ามีครบทุกเลขหมายถึงว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับโรคภัยเนี่ยมีครบเลย
คือ ศูนย์เก้า เนี่ย เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอาจจะไม่รุนแรง
แต่จะไปรุนแรงเรื่องคนที่มองเราเพี้ยนหน่อย
เพราะเรามีความคิดเป็นของตัวเองและมีซิกเซนต์พิเศษ
เอาล่ะมาตอบคำถามของคุณผู้ชมกันหน่อยไหม

คนแรกเลยมาพูดถึงหมายเลขโทรศัพท์กันหน่อย
คนคนนี้นะครับคุณนิสา
มีอาชีพรับจ้างรีดผ้านะครับเอาหมายเลขเนี่ยตัวหลังมาเลยก็มีหนึ่งหกหกศูนย์สองหนึ่งเก้า ก็ มีศูนย์สอง รับจ้างรีดผ้าค่อนข้าง
จะเป็นคนที่รีดผ้าเรียบร้อยละเอียดนะคะ จับเกล็ดจับจีบแม่น แหลม แล้วก็รีดๆไปก็แอบมีอารมณ์ดี เป๊ะเลยเป๊ะ
เฮฮาฟรุ้งฟริ้งกันไปนะคะ
แล้วก็ชอบอะไรที่เป็นแฟชั่นสวยงามด้วย

เดี๋ยวเขามีความมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะแต่เขาพลาดไป

อีกสักเบอร์นึง
ดีนะคะค่ะอีกสักเบอร์หนึ่ง เอาอีกสักเบอร์ผมว่าเอาไปดูเป็นเลข

คุณดาด้าหรือเปล่า ดาดาดาด้านี่แหละ
บ้านเลขที่สองห้าหกทับหนึ่ง

ชัดเจนเลยค่ะเป็นแม่บ้านน่าจะยอมสามีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อะไรมากสำหรับ สองห้าหก โอเค ปล่อยไปไม่ต้องแก้อะไร
เรามาดูที่ หนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ หนึ่งเก้าศูนย์
เนื่องจากศูนย์อยู่ท้ายเก้า อ่า เก้ากับศูนย์ที่ติดกัน
เราบอกว่าอาจจะมีบ้างอาการที่ดูเหมือนเพี้ยนหน่อย
ค่อนข้างจะแบบติดพันกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ดังนั้นค่ะถ้าเกิดไม่อยากให้ใครมองเราแปลก
แล้วก็เอาทองคำเปลวปิดที่เลขศูนย์นะคะ

ค่ะ ก็จะดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
วิธีนะเอาปิดทับตัวเลขหรือว่าไว้ข้างบนตัวเลขนะฮะ

ค่ะแล้วก็ปิดพอไม่ต้องปิดหมด

ว่ายังรู้อยู่ว่าเป็นบ้านเลขที่อะไรนะคะ

เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ